กันเลยที่จังหวัดตากกันบ้างดีกว่า
ที่นั่นเขาก็จัดกิจกรรมสนุกสนานเหมือนกันนะครับ
เป็นการแข่งขันที่ผมก็ไม่เคยเจอที่ไหนนะ
ที่นี่น่าจะเป็นที่แรกหรือเปล่ากับการแข่งขันไก่อบฟาง
ที่นี่เลยครับอำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก

เขาแข่งขันการทำไก่อบฟางนะครับ

ใช่ครับซึ่งเป็นเมนูพื้นบ้านที่อร่อยแซ่ บอย่าบอกใครเลยครับอันนั้นแผนกล้วงตูด
การแข่งขันครั้งนี้นะครับมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด สิบสาม ทีม
จากห้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ

ชาวบ้านได้เอาปี๊บล้อมไก่เอาไว้แล้วครับ
โอ้คุณจะคิดครับตอนนี้ชาวบ้านได้ทำการหั่นเนื้อไก่

โอ้โห แล้วยังไงครับเหลือเวลาอีกห้านาที

เวลาที่คุณจะอ่านข่าวเนี่ยเหลืออีกห้านาทีรีบ
แล้วก็ทำยังไงต่อคะคุณชนะ

เรียกได้ว่าตั้งใจทำเต็มที่
โอ้โหแล้วดูเทคนิคการเลือกไก่พื้นเมือง
หรือว่าไก่บ้านของเขาในการมาทำไก่อบฟาง

แล้วหมักด้วยสมุนไพรต่างเรียกได้ว่ามาแบบจัดเต็ม
อ่า แล้วพอได้เวลานายอำเภอวังเจ้าคุณประสิทธิ์ศรีสิทธิ์
ก็ได้เป็นประธานในการประชุมเพลิงฮะ เฮ้ย อะไรนะคะ
ประชุมเพลิงฮะประชุมเพลิงมางานศพเหรอคะ
ไม่ใช่งานศพ จะบ้าแล้วนี่เขาแข่งไก่อบฟาง
เขาจุดไฟที่ฟางเพื่อที่จะสุมไฟเผาให้ไก่เนี่ยมันซุก
แล้วความมันมันอยู่ตรงไหนรู้ตรงไหนล่ะ
เมื่อทำการสุมไฟเสร็จแล้วก็ต้องไปดูผลงานสิ
ว่าไอ้ไก่อบฟางของคุณหน้าตามันเป็นยังไง
รอดหรือเปล่า ดีไม่ดีไหม้หรือไม่ไหม้

เอาเลย สองสองสอง
หาคำดินเลย

นี่ โอ้โห คือบางตัวผมว่าดูดีน่ากินนี่อย่างตัวนี้
ใช่ ส่วนบางตัวเปิดออกมาว้ายนึกว่าไก่ดำตุ๋นยาจีน
ไม่ใช่ไก่อบฟางนี่แหละแต่ว่าบังเอิญว่ามันอบนานไปหน่อย
ดูสินี่มันไก่ดำตุ๋นยาจีนชัด
โอ้โหน่าจะฟางไหม้ไปถึงหนังไก่อะค่ะ

เพราะว่าไหม้ไปขนาดนั้นแล้ว

เสร็จแล้วก็เอามาเสิร์ฟให้กับคณะกรรมการอย่างที่บอกครับ
ดำเป็นตาตะโกบางคนก็ไม่กล้ากินแล้วครับ

อ๋อกรรมการต้องมาฟังชาวบ้านเขาอธิบายว่ามีวิสูจน์อะไรยังไงกันด้วยเนาะ

เพื่อดูว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วก็มาวางไว้บนฟางแบบนี้
มันก็ดูเก๋ไก่น่ากินนะแต่สภาพหงิกงอเลยโอ้โห
มันไหม้มันเกรียมไปหน่อยไงบางตัวมันเกรียม
ไม่ว่าจะยังไงนะครับผลการแข่งขันมันไม่ได้เรื่องสำคัญ
สำคัญที่สุดคือการที่ได้เห็นชาวบ้านแต่ละชุมชน
เขาได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน
เพื่อสร้างความสนุกสนานสามัคคี

กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งไป